สกรูปแล้วกันนะคะบอกเลยอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ
ปัจจุบันนี้โลกโซเชียลมันทำให้เราใกล้ชิดกันมากขึ้นคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เขาสร้างรายได้นะให้กับศิลปินด้วย
คือร้องเพลงเต้นอย่างเดียวของก็ไม่ได้ขาย
แต่รายได้มาเต็มๆเลยคุณผู้ชมค่ะเขาทำได้ยังไงไปติดตามจากช่วงพิเศษนี้กัน
ค่ะ อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา มีช่องทางอะไรใหม่ๆ อย่าปล่อยให้ผ่านไป เพราะทุกวินาทีมันสามารถสร้างรายได้มหาศาล ไม่รู้จะได้ออกคอนเสิร์ตเปิดโชว์กันได้เมื่อไหร่ อยู่เฉยๆเงินในบัญชีมี
แต่จะบินออกช่องทางสร้างรายได้ตอนนี้
หลายคนก็เลยเลือกที่จะหันไปเปิดโชว์การแสดงสด
คุณผู้ชมรู้ไหมคะทำเงินไม่ใช่น้อยนะ
หลายคนฟาดมาแล้วเป็นหมื่น
หลายคนงง งง งง งง
ร้องโชว์เฉยของก็ไม่ได้ขาย
เขาได้เงินมาจากไหนกันนะ
เราอธิบายง่ายแบบนี้ค่ะ
แฟนที่ชมไลฟ์เขาสามารถซื้อของขวัญ

ของขวัญเหล่านี้มันมีมูลค่าทั้งนั้นค่ะคุณค่ะ

แล้วก็กลายเป็นรายได้โอนกลับเข้ามาในบัญชีของเจ้าของไลฟ์นั่นเอง
เปรียบไปก็เหมือนแฟนซื้อมาลัยคล้องคอ
แล้วมาลัยพวกนี้เอาไปแลกกับเงินสดให้กับศิลปินที่คุณรักนั่นเอง
แต่ก็มีข้อแม้นะคะว่าคนที่จะไลฟ์ได้ต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
และมีผู้ติดตามไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน คน
พี่ปอยไฟล์มาลัยพรเจ้าของยอดผู้ติดตามกว่าสี่แสน

ปลอยไฟล์บอกกับเราว่าตัวเองไลฟ์สดร้องเพลงแบบนี้มาเป็นปีแล้ว
หลังมาเนี่ยคนดูสดหลายพันคน
ตอนแรกก็ตั้งใจว่าไลฟ์เพื่อสร้างความสุขให้แฟนเพลง
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าไปมาจะกลายเป็นรายได้กลับมาแบบนี้ค่ะ
ประมาณสองสามหมื่นนี่แหละเพิ่งรู้ครับผม สองสาม

เอาละครับพี่น้องครับ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ขอเพลงอิหยังบัดนี้ต่อไป โอ้ตลกอกหัก
โอ้โหเพลงนี้ครับ แต่ว่าก่อนสิฮ้อง
ขอรางวัลจากหน่อยในเด้อหยอดหยอดตู้หยอดตู้หยอดตู้มิ่ง
กุหลาบจักดอกสองดอกก็ยังดีครับหยอกหยอกไม่จริงจัง แต่ก็ขอ
ชื่นชอบเป็นชีวิตจิตใจไลฟ์ต่อเนื่องได้ยาวนานหลายชั่วโมง
ตั๊กยอมรับว่ารายได้ของตัวเองก็เป็นหลักหมื่นอยู่เหมือนกัน
แต่ที่สุดแล้วการไลฟ์แต่ละครั้งจุดประสงค์หลักก็เพราะต้องการสร้างเสียงหัวเราะให้แฟนเพลงนั่นเองค่ะ
เวลาพี่ตั๊กจะไลฟ์สดเนี่ยสนุกสนาน เพราะว่าพี่ตั๊กมีความรู้สึกว่าอยากให้คนเข้ามาดูอะแล้วให้เขาหัวเราะให้เขาได้คลายเครียดอะไรเงี้ยของพี่ตั๊กเนี่ยจะเน้นแบบเพลงในยุคแบบ แปดสิบ เก้า
เรื่องการสร้างรายได้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องรองไปเลยค่ะ
เพราะหัวใจของพี่ศิลปินดาราทุกคนก็ตั้งใจให้เป็นช่องทางในการพูดคุยกับแฟนคลับ
และสร้างความสุขให้กับแฟนไปพร้อมกันนั่นแหละค่ะ
ว่าของไอทงไอเทมอันนี้มันขายแล้วแลกเงินได้ด้วยนะ

แต่ตอนนี้ผู้ติดตามยังไม่ถึงพันคนเลย